พาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะมีคนงานรับเหมาสร้างมนตบกลางน้ำค่ะ
ไปขุดดินแล้วก็เจอกับระเบิดรถถัง อันนี้เรา advance ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยแล้วนะคะ
คราวนี้เป็นระเบิดรถถังเลยก็ต้องรีบตามหน่วยอีโอดีมาทำลายทิ้งล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดบ่อเงินในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
นายกิติพฤษไทยเดชาเป็นคนพบระเบิดนะคะ
เขาบอกว่าบ่ายวันอาทิตย์วันเลือกตั้งเลยนะ
เขาใช้รถแบ็คโฮลขุดปรับหน้าดินทำเขื่อนรอบสระน้ำ
ตั้งใจจะสร้างมนตบสี่เกจิอาจารย์กลางน้ำค่ะ
คนงานเขาก็ขุดปรับดินไปเรื่อยไปเจอกับลูกระเบิดปืนใหญ่
ก็เลยรีบให้คนงานเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้บอกใครเพราะกลัวว่าจะวุ่นวายกัน

มารอจนถึงเช้าวันจันทร์ค่ะถึงได้ไปรายงานให้เจ้าอาวาสทราบ
แล้วก็แจ้งตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้วให้มาตรวจสอบ
ก็ตรวจสอบพบว่าเป็นกระสุนปืนใหญ่รถถังวิถีราบ
ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ยาว สิบเอ็ด นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง สาม นิ้วค่ะ
สภาพนี่ถือว่าสมบูรณ์มากพร้อมที่จะใช้งานนะคะ

ก็เลยเอาไปทำลายทิ้งที่บริเวณลานดินไม่ห่างจากวัดมากนักค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาทักทาย